หลังจากที่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ
มาเป็นอาวุธปืนจริงที่จังหวัดสมุทรปราการไปแล้ว
มาวันนี้นะครับตำรวจสามารถที่จะทลายแหล่งประกอบปืนเถื่อนขายออนไลน์
ในราคาถูกได้อีกแห่งหนึ่งในเขตกรุงเทพ

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
กระสุนปืนเครื่องเจียเหล็กและอุปกรณ์การผลิตจำนวนมาก
ยาบ้าและอุปกรณ์การเสพจำนวนหนึ่ง
เป็นของกลางที่ตำรวจสืบสวนนครบานและทหาร
ยึดได้ขณะเข้าตรวจค้นบ้านเลขที่
ทับสามสิบสี่ ภายในซอยคูบอน ยี่สิบเจ็ด แขวงท่าแร้ง เขตบางเขน
พร้อมควบคุมตัวนายทศพลฝั่งศิลป์อายุ สามสิบเอ็ด ปี
เจ้าของเฟซบุ๊คขุนพลสำรองหนึ่ง
ที่รับผลิตและจัดส่งจำหน่ายปืนผ่านไปรษณีย์ทั่วราชอาณาจักร

ถูกผลิตภายในอาคารพาณิชย์สองชั้น
ซึ่งมองจากภายนอกอาจจะเห็นว่าเป็นเหมือนบ้านทั่วไป
แต่หากว่าสิ่งเทียมอาวุธปืนเหล่านี้
ไปถึงมือของเยาวชนก็อาจจะเป็นอันตรายได้ค่ะ
ภายในบ้านสองชั้นถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน
คือด้านล่างเป็นที่อยู่อาศัยของนายทศพลภรรยาและลูกน้อย

แต่ชั้นสองถูกใช้เป็นโรงผลิตและประกอบปืนเถื่อน
ซึ่งเป็นสิ่งเทียมอาวุธปืนเพื่อนำมาเป็นโครงปืน
จากนั้นจะนำมาเปลี่ยนลูกโม่เข็มแทงชนวนและลำกล้อง
หลังจากประกอบเสร็จแล้วเนี่ยก็มีเครื่องสำหรับทดสอบ
สร้างเป็นจำลองขึ้นมาเหมือนกับที่เราไปยิงปืน
ในโรงยิงปืน ทำเป็น โถหรือถังเนี่ย
แล้วก็บรรจุของเพื่อไม่ให้มีการทะลุทะลวง
สุดท้ายก็มาทดลองยิงนี่ยิงในบ้านนี่แหละ

ก็จะนำส่งทางปรายศนีย์ให้ลูกค้าที่สั่งซื้อทางเฟซบุ๊ก
โดยมีปืนกว่า สี่สิบ กระบอกที่ถูกผลิตออกจากห้องนี้

อันนี้ปืนดัดแปลงซื้อจากปืนบีบีกันมาดัดแปลง

พอทำได้แล้วขายยังไงครับเอาไปขาย

ตั้งแต่ทำมาขายไปแล้วกี่กระบอก ไม่ สี่สิบ

จากการสอบถามเพื่อนบ้านทราบว่านายทศพล
ย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังนี้กว่าหนึ่งปี
มักจะเก็บตัวไม่สูงสิงกับเพื่อนบ้าน
และมักจะรับพัสดุปรายศนีย์บ่อยครั้ง
ขณะที่ภายในบ้านมักมีเสียงดังในเวลากลางคืน

เพราะนายทศพลเคยบอกว่าเป็นการทำงาน
แต่เมื่อทราบว่านายทศพลได้ผลิตและทดลองปืนในบ้าน
ก็รู้สึกกลัวและตกใจมาก
การจับกลุ่มในครั้งนี้สืบเนื่องจากช่วงกลางดึกของวันที่ห้าตุลาคม
ตำรวจได้เข้าตรวจค้นบ้านสองหลังย่านประเวท
หลังสืบสวนทราบว่าเป็นแหล่งมั่วสุมค้ายาเสพติด
มีในบาสยงเจริญเป็นหัวหน้าแก๊ง
โดยสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาและยึดยาบ้าได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เม็ด ปืนสองกระบอก
จากนั้นตำรวจขยายผลจากปืนของกลางที่พบว่า
ได้ซื้อมาจากนายทศพลผ่านทางเฟซบุ๊คที่ชื่อขุนพลสำรองหนึ่ง
ในราคากระบอกละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท